ข่าวนี้คุณลุงพาครอบครัวพาภรรยาน้องสาวแล้วก็ลูกอีกสองคน

ถูกต้องค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสายที่ผ่านมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมกำลังขับรถตู้ออกไปแล้วปรากฏนี่

รถตู้น่ะไฟลุกท่วมเลยค่ะ
นี่ห้าชีวิตอยู่ในรถนั้นหนีตายเอาตัวรอดออกมา
คดีนะคือในรถมีคุณลุงสูงอายุแล้วนะ
แล้วก็คุณป้าอีกสองท่านเด็กอีกสองคน
ใช่ค่ะนี่ตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองอโยธยาเนี่ย
ก็ไประงับเหตุไฟไหม้รถตู้

ขึ้นนครสวรรค์ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไปถึงนะเห็นไฟลุกไหม้แบบนี้
เป็นรถโฟล์กสีขาวทะเบียนออ่างออ่างสองศูนย์ศูนย์สี่กรุงเทพมหานครค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เอารถดับเพลิงฉีดน้ำใช้เวลาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็
เพลิงก็สงบลงมีแต่กลุ่มควันเนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่ารถตู้โฟลกคันนี้เสียหายทั้งคันเลย
คุณแล้วตอนเก้าโมงครึ่งคนก็เดินทาง

ปรากฏว่ารถติดยาวสองกิโลค่ะ
ทีนี้คุณป้าที่อยู่ในรถเนี่ยนะคะภรรยาของคุณลุง
เดี๋ยวคุณดูคุณลุงนี้ก่อนคุณลุงก็เป็นห่วงรถนะคุณ

เออแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
คือทุกคนหนีตายเอาตัวรอดออกมา
แล้วก็ไปเจอภรรยาของคุณลุงคือคุณป้าหนูศรีชา
คุณป้านะตกอกตกใจอยู่
คืออกสั่นขวัญแขวนแล้วก็ยืนปลอบลูกชายสองคน

แล้วก็น้องสาวลูกชายอีกสองคนนั่งอยู่ข้างหลัง
ตอนที่มันเกิดเหตุนะป้าได้กลิ่น
เป็นกลิ่นเหม็นเป็นกลิ่นเหม็นไหม้เข้ามา
ควันก็เข้ามาในรถแบบเร็วมาก

รีบอุ้มลูกทั้งสองคนออกจากรถแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะ
ทีนี้ฟันมันออกค่ะ ฟันมันขโม
เข้ามาใน รถทำไมมันมีควันสูง เลยแฟนเขาโอบอยู่ด้านซ้ายหนู ตีรถออกมาอย่างนี้
เก้าสี่ ดึงหลานออกมา ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเก้าสี่เจ็ด ดึงหลานแล้วทีนี้วิ่งเลย แฟนก็บอกทำไมไม่เก็บของเราจะเก็บได้ยังไงล่ะควันมันออกนั่นไอ้ควันไอ้
ไฟน่ะ ข้างล่างเร็วมาก เห็นเลยเหรอครับ เห็นเลย อ๋อ แล้วหลังหลัง

ไฟน่ะมันค่อยออกตามท้องมันอะ
เนี่ยคุณป้าบอกขณะขับรถมานะโอ้โห
ควันมันออกตามท้องรถเนี่ย ไฟมันลุกเลยอะ ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องหนีเอาตัวรอดไม่คิดชีวิตไม่ได้เก็บอะไรเลย
ดูสภาพสิโอ้โหรถเป็นซากเลยนะคะ
แต่เมื่อกี้ผมมัวแต่ฟังคุณพี่อีกท่านหนึ่ง
ที่อยู่ข้างคุณป้าพูดถึงเลข เออ

ใช่ค่ะทีนี้คุยกับคุณป้าแล้ว

ลุงก็บอกว่าโอ๊ยก็วันนี้วันออกพรรษานะ
ลุงก็พาครอบครัวมาจากสมุทรประการ
ตั้งใจจะไปทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดที่พิจิตร
ลุงก็ขับรถมาเรื่อยจู่นะควันมันลอยขึ้นในรถ

แล้วก็ให้ทุกคนลงจากรถก่อนแล้วสักพักนะ
ไฟมันออกมาจากด้านหน้าเครื่องยนต์แล้วก็ไหม้แบบเร็วมากเลยค่ะ
ลุงก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
รถติดแก๊สหรืออะไรยังไงไหมลุง

แล้วก็สาเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
จริงรถลุงก็ไปตรวจสภาพเป็นประจำเลย
แต่อย่างน้อยก็โชคดีที่ทุกคนบนรถห้าชีวิตออกมาได้

เมื่อกี้ใช่ไหมกลัวเหลือเกินนะคะ
ทรัพย์สินในรถเอาออกมาไม่ได้เลยสักชิ้นหนึ่งนะคะ
ช่วงนี้จะขับรถขับราไปต่างจังหวัดกันเยอะนะ

วันนี้ออกพรรษาบางคนหยุดพรุ่งนี้ต่อ
พรุ่งนี้วันหยุดอยู่แล้วพรุ่งนี้เป็นวันชดเชย
นี้วันหยุดชดเชยแล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็วันหยุดชดเชย

พรุ่งนี้แล้วก็เท่ากับสี่วัน

ถ้าเกิดว่าเป็นคนภาคอื่นถ้าไม่ใช่ภาคกลางก็จะหยุดสามวัน
แต่นี่ก็เลยอยากจะบอกว่าต้องตรวจสอบสภาพรถก่อนนะ